หญิงสาวคนหนึ่งนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงตีหนึ่งครึ่งก็แวะไปเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ดนะฮะ

พอออกมาจากห้องน้ำเนี่ยไปเจอผู้ชายคนหนึ่งใส่กางเกงชั้นในตัวเดียว
ออกมาจากห้องน้ำในห้องน้ำหญิงนี่แหละแล้วอ้างว่าปวดท้องหนักฮะ
โอ้นี่ฮะเขาก็เลยเรียกกู้ภัยมาอะไรมานะครับ

ตำรวจก็มานะครับสพเมืองร้อยเอ็ดนะครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนผู้ชายนะฮะ
ที่เมาด้วยนะครับเข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายร้อยเอ็ดโพนทองนะครับบ้านหนองผักแว่นตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี นะพูดจาวกวกวนๆพยายามจะขี่รถจักรยานยนต์หนีด้วย
แต่สุดท้ายถูกคุมตัวไว้ได้นะครับ จากการสอบถามผู้หญิงนะฮะที่เป็นผู้เสียหายนะครับ
ที่เสื้อออกสีแดงเนี่ยฮะยืนอยู่กางเกงสีขาวเนี่ย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอก็มากับแฟนนะครับขับรถมากันแล้วก็มีน้าชายด้วย
แวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มพอเธอเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย
เดินออกมาจากห้องน้ำนะฮะที่อยู่ในส่วนของห้องน้ำหญิงเนี่ย
เจอกับผู้ชายคนนี้ใส่กางเกงชั้นในตัวเดียวกำลังแต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัว
จะออกจากห้องน้ำหญิง ซึ่งเข้าไปอยู่ในห้องเนี่ยที่เดินออกมาเนี่ย
อยู่ห้องติดกับห้องที่เธอเพิ่งเข้าไปทำธุระด้วย เธอเลยรีบเดินออกมา
ออกมาบอกแฟนแล้วก็น้าชายนะครับว่ามีผู้ชายเนี่ยใส่กางเกงชั้นในตัวเดียว
อยู่ในห้องน้ำผู้หญิง พอแฟนกับน้าไปดูก็ผู้ชายคนนี้ก็สวมใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วอ้างว่าเป็นพนักงานปั๊ม พร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้มาถ้ำมองนะ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยปวดท้องหนัก จอดจักรยานยนต์ได้เนี่ยเดินตรงเข้าห้องน้ำเลย
เลยไม่ทันมองว่าเป็นห้องน้ำผู้หญิงหรือว่าห้องน้ำผู้ชาย
พี่บอกว่าพี่ตั้งแต่พี่ยอมรับตั้งแต่แรกอะตำรวจก็ไม่มีอะแต่พี่ไม่ยอมรับ
เขาก็บอกอย่างที่ท่านผู้ชมได้ยินนะฮะสายตรวจก็เลยคุมตัวไปโรงพักนะครับ
เพื่อให้ตำรวจไปสอบปากคำขยายผลกันต่อไปนะฮะ
ว่าไปถ้ำมองเขาหรือเปล่า หรือไปแอบถงแอบถ่ายอะไรเขาหรือเปล่านะฮะ